หรือว่าออโลร่าเนี่ยทางประเทศแถบคั่วโลกเหนือ
แต่บอกเลยว่าไม่ต้องไปไกลถึงคั่วโลกเหนือแล้ว
ประเทศไทยเราก็มี
สวยนี่สวยมาก

หลายคนเห็นภาพนี้คงมีความตกใจว่าเดียว
ประเทศไทยเรามีแสงเหนือจริงเหรอ
คุณตัดต่อเอาหรือเปล่า
เพราะว่าคนที่โพสต์ภาพนี้

บินมันนอเวย์ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง

แต่เดี๋ยวก่อนชุดที่คุณใส่เนี่ยมันดูไม่หนาวเลยค่ะคุณค่ะ
เราก็เลยติดต่อไปยังคุณก้อยเจ้าของโพสต์
บอกว่าจริงแล้วแสงที่เห็นในภาพ
ไม่ได้ไปนอเวย์นะคุณ
แค่นั่งเรือไม่ได้บิน
แค่นั่งเรือข้ามไปเกาะช้าง

ช้างจังหวัดตราดอะคุณ

แสงไฟนีออน
ของเรือตกหมึกในทะเล
เขาเรียกว่าเรือใดมึก
ใดหมึกในทะเลที่เป็นแสงเขียวเนี่ย

แล้วคุณเทียบภาพแสงเหนือจริง

แล้วก็แสงเหนือที่ที่หวายแฉวะหาดหวายแฉวะหาดหวายแฉกเออ
หาดหวายแฉกเนี่ยที่หนึ่ง

มีความคล้ายกัน มีความคล้ายอยู่นะ และความรู้สึกมันแบบ มันให้ feeling แล้วกันนะมันให้ความรู้

เขาก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์ในโซเชียล
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะกลายเป็นภาพที่แชร์ออกไปมากมายขนาดนี้

งั้นบอกพี่กัดที่เธอไปถ่ายรูปกันที่นี่คือหาดหวายแฉก
ตั้งอยู่ทางใต้ของเกาะช้าง
จุดเด่นของที่นี่ก็คือต้นมะพร้าวนะคะคุณ
เรียกได้ว่าตรงนั้นเป็นดงเลยดงมะพร้าวเลยแล้วก็เงียบสงบส่วนตัวมากนะคะ
หาดทั้งหาดเหมือนมีแค่เรา
ถ้าเป็นอย่างนี้นะดังไปเรื่อยนะโอ้โหกลายเป็นว่าโอ้โหนี่ดูดูดิ
คุณชนะไปไม่ได้คุณขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
แต่มันก็มีทางอื่นให้ไปใช่ไหม มีทางอื่นไหมอะ อ๋อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาจริงนะหาดนี้ไม่ธรรมดานะคุณ
คือมันมีความธรรมชาติมากแล้วก็ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรมากมาย
ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะ ก็คุณไปไม่ได้หรอก
แล้วก็ ก็คุณมีโทรศัพท์

คุณมีโทรศัพท์ใหม่คุณต้องใช้เข้าใจไหม
เหมาะกับสายเอาเป็นว่าคนที่ชอบความธรรมชาติแคมปิ้งอะไรอย่างนี้
เขามีลานกลางเต็นต์นะให้คุณนอนได้นะคะแล้วก็
เอาจริงกลางเต็นต์ก็คือไม่แพงค่าที่กลางเต็นต์ก็คือคืนละแปดสิบบาท
คุณชนะไม่ได้คุณชอบพูลวิลล่า โอ้ยอยากไป อะ ต้องเป็นสายadventure นิด

เกาะกูดมาแล้วคุณจะไปเกาะช้างไหมอะเกาะกูดก็ดีมันกูดไหมมันกูดมาก